คุณผู้ชมครับวันนี้มีความคืบหน้าจากทางด้านสำนักพระราชวังนะครับ
ออกแถลงการพระองค์ภาครับทรงพระประชวรฉบับที่สาม
โดยพระอาการโดยรวมขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์นะครับ
สำนักพระราชวังออกแถลงการฉบับที่สามความว่า
ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่อง
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา
ทรงพระประชวนหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัย
และส่งเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช
ความทราบทั่วกันแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา
ได้สรุปการวินิจฉัยว่าพระอาการประชวรหมดพระสติ
เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง
จากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมา
ทำให้ทรงพระประชวนหมดพระสติในเวลาต่อมา
พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์
คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือ
เพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะหรือปอด
พระวักกะหรือไต รวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะ
และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป
จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง
มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า
คราวนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับเชื้อไมโครพลาสมา
เชื้อนี้คืออะไรและอันตรายขนาดไหน
คุณผู้ชมครับไมโครพลาสมาเนี่ยมันเป็นเชื้อแบคทีเรียครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับเป็นแบคทีเรียขนาดเล็ก
แล้วติดต่อจากคนสู่คนได้ด้วยนะครับ
เป็นแบคทีเรียที่แพร่กระจายเชื้อได้ง่าย
แล้วเชื้อนี้พบครั้งแรกในค่ายทหาร

ย้อนกลับไปประมาณสักร้อยกว่าปีก่อนนะฮะ

เพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นปี สองสี่ห้าเจ็ด นะฮะ
ปัจจุบันเป็นโรคติดเชื้อไมโครพลาสมา

อาจจะระบาดได้ในพื้นที่ที่คนอาศัยหนาแน่น
เช่นโรงเรียนหอพักค่ายทหารเป็นต้น
ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่หายได้เองนะครับ
จะมีส่วนน้อยที่มีอาการรุนแรง
และต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษา
คราวนี้มาดูอาการกันหน่อยครับ
อาการของผู้ป่วยที่รับเชื้อไมโครพลาสมา

หากรับเชื้อตัวนี้เข้าไปในร่างกายเนี่ย
มันจะใช้เวลาฟักเชื้อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ

คนที่มีอาการเริ่มต้นสังเกตได้เลยครับ
จะไข้เกินสามสิบแปดองศาคือไข้สูงก่อน

อันนี้เป็นจุดเด่นที่สุดของอาการ

และอาจจะไอรุนแรงหรือไอต่อเนื่องยาวนานเป็นสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์ก็คือ
นานร่วมเดือนครับ นอกจากนี้มีอาการเจ็บคอ มีน้ำมูก รู้สึกเพลีย ปวดหัว ปวดหู
บางคนจะมีผื่นแดงตามผิวหนัง และนอกจากนี้อาจจะพบอาการอื่นร่วมด้วยในบางคน
เช่นมีอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนท้องเสียครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจ
กลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับ คุณหมอจิรรุตชมเชย
สิ่งที่คุณหมอสังเกตเห็นก็คือว่าในห้วง สิบ ปีเนี่ยครับพบว่าติดเชื้อไมโครพลาสมาเกิดขึ้นในเด็กจำนวนมากขึ้น แล้วเหมือนจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียไมโคพลาสมามักจะเล่นงานที่ระบบทางเดินหายใจครับ โดยเฉพาะสังเกตได้ชัดคือจะมีอาการปอดอักเสบ แต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ
สัดส่วนของเด็กโตอาจจะยังมากกว่าหน่อย
แต่ความรุนแรงเนี่ยทุกวันนี้คือเปลี่ยนไปมากแรง ขึ้นฮะ ค่ะ

สมองอักเสบก็มี กล้ามหัวใจอักเสบก็มี
ปอดติดเชื้อระดับรุนแรงก็มีนะครับ
แล้วเริ่มต้นมาคือไข้นำมาก่อนอย่างที่บอกไข้สูงแล้วก็จะไอไอรุนแรง
และอาจจะยาวนานกว่าการติดเชื้อไวรัสอื่นๆด้วยนะครับ
อันนี้คือข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ ค่ะ